คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่แต่คู่นี้เขาแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็หวานมากด้วยนะคะ
เมื่อวันคล้ายวันเกิดของทั้งคู่ค่ะก็ต่างซื้อของขวัญให้กันและกัน
คุณน้ำฝนเนี่ยเขาซื้อกระเป๋าให้พี่อาร์มส่วนพี่อาร์มเนี่ยจัดใหญ่จัดโต
ซื้อเครื่องซักผ้าให้ไปเลยจ้า
ส่วนเรื่องแพลนปั๊มลูกนะคะน้ำฝนบอกว่าตอนนี้ยังมีละครอยู่ประมาณสี่เรื่อง
พอถ่ายทำเสร็จเมื่อไหร่จะเดินหน้าปั๊มทายาทต่อทันที
และคงจะต้องพักงานไปแบบยาวเพราะอยากทำหน้าที่ของศรีพันรยาให้เต็มที่ค่ะ
ตอนนี้คือฝนก็พยายามไปตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือฝนเหลือฉีดวัคซีนอีกหนึ่งเข็มตอนสิ้นเดือนสิงหา
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะมันเป็นวัคซีนที่คุณแม่ควรจะต้องมีก่อนที่ตั้งท้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลังจากนั้นอีกสามเดือนคุณหมอเขาบอกว่าถึงจะค่อยมีน้อง
มันก็คือน่าจะพอดีกับช่วงที่ละครปิดพอดี
แล้วเราก็จะพักไม่รับงานแล้วหลังจากจบสามเรื่องนี้สามสี่เรื่องนี้อะไรอย่างนี้
เวลามีละครใหม่เข้ามาก็จะต้องมาถามเขาก่อน
ว่าเราก็ต้องเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ต้องถามเขาก่อนว่าเขาโอเคไหม
ถ้ามันอาจจะช้าอีกเดือนสองเดือนอะไรอย่างนี้เขาบอกเขาโอเค
คือมันก็ไม่ใช่ว่าพอเราอยากจะมีแล้วเขาจะมาด้วยผมว่ามันยากเหมือนกัน
แต่ว่าถ้ามันไม่มาจริงหรือเขาไม่อยากมาอะไรอย่างนี้
ก็ไม่มีนะอะไรอย่างนี้ก็ต้องรับกันได้ก็ไม่โทษกัน
ส่วนอาการบาดเจ็บของพี่อาร์มค่ะเส้นเลือดในลูกตาแตก
เจ้าตัวไปพบแพทย์มาแล้วนะคะคุณหมอบอกว่าเป็นเพราะพักผ่อนน้อย
แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะต้องบอกว่าโรคส่วนใหญ่เนี่ยนะคุณผู้ชม
มาจากอาการพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอมาจากความเครียดต่าง
ดูจากดาราหลายคนอย่างพี่อาร์มเนี่ยอาจจะเป็นนิดเดียว
แต่บางคนเนี่ยพอเครียดมากพักผ่อนน้อยมากเข้าไปเนี่ย
ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายในอนาคตระยะยาวได้
ทำงานแต่ต้องหาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ